หลายคนบอกว่าโอ้ยฟิตแตกขนาดนี้
สาวที่ไหนจะเยียวยาหัวใจเขาได้
บอกเลยว่าไม่ไม่มองสาวแล้วมั้ง

สมรสระหว่างเพศเดียวกัน

ไปถึงว่าเฮ้ยคนที่แน็กจะแต่งงานด้วยเนี่ยเป็นใครไปไม่ได้เลย
นอกจากใครรู้ไหมใครพี่มดดำจริงไม่จริงเนี่ยตกลงชอบพี่มดดำใช่ไหมแน็กเอาไปฟังแน็กค่ะ
แค่มีเพื่อนเป็นแบบว่าเพศนั้นเยอะผมว่าเขาน่ารักทุกคนแต่ว่าแบบเราไม่ได้เป็นเราเป็นผู้ชายแมนแล้ว
หลายคนโฟกัสว่าเป็นพี่มดดำหรือเปล่า

คนนู้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยตามภาษาแบบผมอยู่แล้ว ผู้หญิง โอ้ยไม่ลองไม่ลองไม่ลอง ผู้ชายคะ อยากจะลอง
ถ้าพี่มดดำดูข่าวนี้นะตีปากแตกเลยนะ
เรียกเขาลุงเนี่ยเออเขาสวยน่ารักขนาดนั้นเรียกลุงไม่ได้